ดูอีกสักเรื่องหนึ่งนี่ก็เรื่องวุ่นของวัยรุ่นกักตัว
พี่ชายเนี่ยกักตัวโควิดอยู่ น้องชายต้องเอาของมาให้เอาไข่มาให้
ไปดูนะเอาไข่มาให้พี่ที่กักตัวโควิดเขาเป็นยังไง
น้องชายเอาไข่ดิบมาให้พี่อย่าปักใต้นะ
แม่กักตัวโควิดอยู่ คือความจริงแล้วต้องชื่นชมนะ ค่ะ
ผู้ปกครองหรือว่าผู้นำชุมชนหรือว่าคุณครู

เพราะว่าทำให้เห็นเลยว่า
หนุ่มน้อยคนนี้เนี่ยชุดแดงขี่จักรยานมาเนี่ยรู้เลยว่า

คือพยายามบอกพี่ว่าเนี่ยมันเป็นไข่ดิบ

นี่โอ้โห พ่อหนุ่มคนนี้